ท่านผู้ชมครับวันนี้ความเคลื่อนไหวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล ค่ะ

สีส้มทั้งสมุทรปราการเลยใช่ไหม
นี่คือที่ลานตลาดนัดเรือบินอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ก็เหมือนกับหลายวันที่ผ่านมา ที่คุณพิธาไปขอบคุณประชาชน
หลังการเลือกตั้งนี่ฮะ มากันเต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
มาให้กำลังใจนะฮะทั้งเสื้อทั้งหมวกนะทั้งพร็อพต่างนะครับ
คุณพิธาเนี่ยขึ้นเวทีปราศัยที่สมุทรปราการนะครับ
บอกว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นเวทีสุดท้าย
ที่จะมาพบประชาชนในฐานะสอสอ
เพราะครั้งหน้าจะมาในฐานะนายกรัฐมนตรี
แล้วก็บอกว่ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณชาวสมุทรปราการ
ที่ได้ทลายกำแพงลงด้วยการเลือกผู้แทนจากพักก้าวไกล
ทั้งแปดเขตเลย
อยากให้หัวคะแนนธรรมชาติช่วยกันพูดต่อให้สังคมเข้าใจ
ว่าเราไม่ได้กดดันให้โหวตเลือกนายก
เพราะสวเนี่ย เชื่อว่ามีความหวังดีกับประเทศ
เชื่อว่าสวจะโหวตตามเสียงมติของประชาชน
ยุคสมัยของประชาชนมาถึงแล้ว
วันนี้ พลเอกประยุทธ์ทำงานวันสุดท้าย
และสมุทรปราการ จะเป็นเวทีสุดท้าย
ที่ผมขึ้นเวที ในฐานะสส.
ครั้งหน้ากลับมา จะขึ้นมา ในฐานะนายกรัฐมนตรี
แสดงความชื่นชมและขอบคุณพวกเขา
บอกกับเขาว่าพวกเราไม่เหมารวม
ว่าวุฒิสภาเหมือนกันทุกคน
มีคนที่กล้าหาแล้วบอกว่าไม่ใช่หน้าที่กรมการอะไรของวุฒิสภา

ไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกแล้ว
ไม่ใช่โครงการอะไรของวุฒิสภา ที่จะมาตัดสินแทนเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน
มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่รวมกันเป็นแปดพรรคจัดตั้งรัฐบาล
เสียงข้างมากนะปัจจุบันตบมือดังๆยาวๆให้วุฒิสภาที่ยืนอยู่เคียง
ขอให้โหวตตามระบบตามระบอบของประชาธิปไตย ที่มันควรจะเป็น
พักเสียงข้างมากในสภาเขาควรได้เป็นรัฐบาลได้เป็นนายกใช่ไหม

ส่งเสียงไปยังสวนะครับ
ทีนี้มันยังมีประเด็นเรื่องของกรกตอยู่เนาะที่เมื่อวานนี้จะประชุม
แล้วมาติดตามวันนี้วันนี้มติก็ยังไม่ลงอีกไปดูพรุ่งนี้อีก
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพิธาเนี่ยวันนี้ก่อนที่จะมาเจอชาวบ้าน
เจอประชาชนที่สมุทรปราการเนี่ยนะ ได้โพสต์ คลิป นี่ฮะ ได้โพ ประชาชนผู้เป็น
ประชาชนถึงสสแล้วก็สวด้วย ก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคมนี้
โดยบอกว่า ขอให้ให้โอกาสประเทศไทยได้มีรัฐบาลเสียงข้างมาก
ตาม เจตจำนงของ ประชาชนในการเดินหน้าตามคันลองประชาธิปไตยว่า ทุกท่านต้องการประเทศไทย
คืนความปกติสู่การเมือง นี่คุณพิธาบอกว่าวันนี้ชัดเจนแล้วว่า
ไทยเนี่ยอยู่ในการเมืองที่ไม่ปกติอำนาจ ที่เป็นตัวแทนของประชาชนสวัสดีประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศทุกท่าน
ผ่านการเลือกตั้งถูกล้มล้างครั้งแล้วครั้งเล่า
ด้วยการ รัฐประหาร นิติสงครามและการยุบพรรคเป็นวันที่เจตจำนงของประชาชนคนไทย
จากรัฐธรรมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่นี่คือโอกาสของไทย
ที่เราจะคืนความปกติกลับสู่การเมืองไทยอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นในคลิปของคุณพิธาเนี่ยพยายามสื่อสารความหมายไว้บอกว่า
การโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้ไม่ใช่การเลือกพิธา
ไม่ใช่การเลือกพักก้าวไกลแต่คือการเลือกเพื่อยืนยันว่าไทย
ต้องเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแบบปกติ
เช่นเดียวกับประเทศประชาธิปไตยทั่วโลก
สมาชิกรัฐสภาทุกคนสามารถใช้เสียงร่วมกัน
สารต่อเจตนารมณ์ที่ประชาชนแสดงออกผ่านการเลือกตั้ง
จัดตั้งรัฐบาลที่เป็นตัวแทนเสียงข้างมากให้สำเร็จ
ก็เลยขอส่งสารถึงประชาชน ว่า พร้อมแล้วจะเป็นนายกของทุกคน
ผมขอสื่อสารไปยังสสและสวทุกท่าน
ท่านอาจจะไม่ชอบแนวทางการเมืองของพวกเราในระบอบการเมืองปกติ
แต่พวกท่านตรวจสอบผมได้โจมตีผมได้
โหวตผมออกจากตำแหน่งก็ยังทำได้
แต่การโหวตให้รัฐบาลเสียงข้างมาก
คือการให้โอกาสประเทศไทย เดินหน้าในแบบที่ควรจะเป็น
ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคน
ไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคไหน มีความเห็นทางการเมืองอย่างไร
ปรารถนาถึงสังคมแบบไหน
ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศ
ที่โอบรับความฝันอันหลากหลายของทุกคนได้
หากนี่คือสิ่งที่ท่านอยากเห็น
ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินไปข้างหน้า
โดยการบริหารของรัฐบาลพรรคร่วม แปด พรรค
ที่นำโดยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อ พิธา ลิ้มเจริญรัตน์

นอกจากจะส่งสารเป็นข้อความเป็นคลิปวิดีโอแล้ว
เจ้าตัวตัวเป็นก็เดินสายแบบไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันนะคะ

นะคะสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ อ่า
พอแหมเปิดประตูรถตู้ก้าวเท้าแตะพื้นเท่านั้นแหละ
ไปฟังหน่อยสิครับบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไง

การเมืองแล้วนี่มันแทบจะเป็นดาราไปแล้ว

กรี๊ดกันลั่นสนั่นจริงที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ
ประชาชนที่มาติดต่อดำเนินการทางราชการอะ
พอรู้ว่าคุณพิทาจะมาเนี่ยคิวเคิลโยนทิ้งเลยนะ

เอาเหรอกรกตก็อยู่ที่นั่นนะ

ทีแรกคนคิดว่าเอ๊ะหรือกรกตเรียกมาชี้แจงแล้ว
เห็นคุณพิทาบอกยังไม่เห็นมีจดหมายอะไรเรียกผมมาชี้แจงเลย ยังเลย
ยังเลยกรกตเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นขั้นตอนที่กรกตกำลังพิจารณาอยู่

นี่ทุกคนก็เลยมาออรอแบบถ่ายรูปรอเจอ
นี่ทางเข้าฝั่งหน้ากรกตค่ะ

ต้องผ่านไปทางเข้าฝั่งหน้ากรกต.

นะคะเออแม่บงแม่บ้านข้าราชการเจ้าหน้าที่

ใครกำลังทำหน้าที่หยุดแล้ววิ่งมาแบบอยากจะมาต้อนรับอะไรแบบนี้นะคะ

ผู้สื่อข่าวก็เลยแหม่มาถึงถิ่น

ที่กรกตเขากำลังประชุมพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณพิธา
คุณพิธามีความคิดเห็นยังไงแบบไหนบ้าง
บอกว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพูดคุยเรื่องของกรกต.

แล้วก็ถามอีกว่า เอ๊ะเห็นว่าคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
มาขอมารอขอลายเซ็น
คือวันนี้เขามายื่นหนังสือกรกตเหมือนกัน
แล้วพอรู้ว่าคุณพิธามาเนี่ยบอกจะมาให้เซ็นชื่อให้หน่อยมาให้มาขอลายเซ็นหน่อย
ซึ่งหลายคนบอกว่าเอ๊ะเห็นร้องเรียนคุณพิธามาตลอดอยู่จะกลายเป็นแฟนคลับมาขอลายเซ็นเหรอ
เขาบอกอ๋อเปล่าจริงน่าจะอยากได้ลายเซ็นไปเทียบดูมากกว่า
เออเขาบอกว่าคงอยากได้ลายเซ็นไปเทียบดูว่า
ในการทำนิติกรรมในการเซ็นทำนิติกรรมทางกฎหมายอะไรต่างเนี่ย
มันตรงกันมันใช่ไหมหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ต้องบอกแบบนี้นะว่าลายเซ็นที่ทำนิติกรรมกับลายเซ็นที่แจกให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
มันเป็นคนละลายเซ็นกันนะสิ
ทำอะไรครับ ผมยังไม่ทราบเรื่องเลย ปกติก็ลายลายเซ็น ไม่ได้ให้ถ้า
เพื่อแล้วก็ถ้าให้กับพี่น้องประชาชนมันก็เซ็ตไม่เหมือนที่เป็น
นี่ ก็ตอบตามสไตล์ บอกไว้อย่างนี้เลย
เผลอจะได้หัวใจกลับไปด้วยนะถ้าเป็นลายเซ็นที่แจกให้พี่น้องประชาชนอะ
คือตอนนั้นนักข่าวรู้แล้วล่ะว่าคุณเรืองไกรเนี่ยเขามาดักรออยู่

อะคุณเรืองไกรอยู่จริง
ประชารัฐเข้ามายื่นคำร้องที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่ก้าวไกลส่งหนังสือด่วนคัดค้าน
กกตที่จะส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยกรณีหุ้นไอทีวีของคุณพิธา
ซึ่งหนังสือคัดค้านนี้มีการกล่าวอ้างมาตรา แปดสิบสี่ วรรคสี่

คือหนังสือฉบับนี้ค่ะทางก้าวไกลส่งมาบอกว่า
กรกตทำงานเป็นกลางจริงหรือเปล่า
มันเป็นการเร่งรัดขั้นตอนหรือเปล่า
เพราะว่านี่ก็ใกล้จะถึงวันโหวตนายกแล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีการเรียกคุณพิทาเข้าไปชี้แจงอะไรเลย

แต่คุณเรืองไกรก็มายื่นค้านต่อบอก

แล้วก็มีการนำหนังสือวิถีก้าวไกล

เพราะคุณพิธาเดินทางมา

ก็เลยจะเอาหนังสือเล่มนี้มาให้เซ็น

แต่เข้าไม่ถึงค่ะเพราะว่าแฟนคลับแน่นเหลือเกิน
เมื่อกี้นี้ แต่เจอคุณไหมสุริกัญญา

เข้าไม่ถึงคุณพิธาแต่เจอคุณไหมสุริกัญญา

เนี่ยนี่เป็นหนังสือที่คุณพิธาได้แจ้งเอาไว้ในบัญชีทรัพย์สินหนี้สินนะ
ที่บอกว่า บอกมีการเขียนหนังสือออกหนังสือ

แล้วมีอะไรนะสำนักพิมพ์พิธาริมเจริญรัฐ
ใช่ก็เลยเป็นที่มาของ
คุณเรืองไกรก็ส่งเอกสารทางปรายศนีย์เนี่ยยื่นกรกตร้องเอาไว้เหมือนกัน
เอ๊ะนี่ถือว่าครอบครองสื่อหรือเปล่า
คุณเรืองไกรจะเอามาให้คุณพิทาเซ็นเลยเหรอ?
แต่เข้าไม่ถึง เข้าไม่ถึงอะค่ะ

ไม่รู้เหมือนกัน ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

เผื่อคราวหน้าหาตัวจับยากเป็นรัฐมนตรี